ทานต้มยำน้ำข้นกันหน่อย นุ่ม ข้น เกริ่นคุณผู้ชมก่อน โอ้โฮ กำลังหิวเลย ครับ
ขออภัยด้วยนะคะหากว่าดูแล้วอาจจะทานข้าวไม่ลง
หนุ่มคนหนึ่งเขาพาแฟนนี่แหละไปทานต้มยำกุ้ง ครับ
แถวย่านพรานกฝั่งธนบุรีก็สั่งต้มยำน้ำข้นเนี่ย
มาทานกันสองคนตักทานกันอย่างอร่อย
ไปเจอวัตถุอย่างหนึ่งเอ๊ะอะไรเนี่ยคล้ายพริกแห้ง
เคลียร์ดูดีอะไรเนี่ยหนวดยาวเชียวมีปีกด้วยไปดูกันค่ะ
มานั่งกินข้าว กินไปจะหมดแล้ว ต้มยำเจอแมงสาบ
ดูในอ่า ทำไงได้บ้างเนี่ย โอ้โห
ไม่ได้มาแค่หนวดไม่ได้มาแค่ขา มาทั้งตัว
เป็นส่วนหนึ่งของซีฟู้ดไหม ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ เอ อ ปีเตอร์ปีเตอร์ เพิ่มโปรตีน นี้เหรอคะปีเตอร์
แมลงสาบนะคะทำอะไรได้บ้างเนี่ยเสียงของหนุ่มคนนี้เขาตั้งคำถามอยู่ในคลิป
แล้วก็เขียนเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะว่าเขาไปกินอาหารที่ร้านดังย่านพรานก
สวิตกับแฟนสองต่อสองตักต้มยำขึ้นมากำลังจะเอาเข้าปาก
มองเห็นที่ช้อนเอ๊ะมีอะไรแปลกๆตอนแรกคิดว่าพริก
เขี่ยไปเขี่ยมาตามรูปเลยค่ะต่อไปนี้เขาคงบอกไม่กล้าไปทานที่ไหนแล้ว
ร้านใหญ่ๆที่ว่ารีวิวอร่อยไปมาหมดไม่เคยเจอเจอครั้งแรกเข็ด
ทั้งสองคนนะคะเขากินยำต้มยำน้ำข้นนะคะ
แล้วก็มีอาการท้องเสียแฟนสาวเนี่ยกำลังท้องอยู่ด้วย
ตั้งครรภ์ด้วยสี่เดือนแล้วนะคะหลังไปเจอแมลงสาบ
ทางร้านก็ไม่ยอมให้คุยกับผู้จัดการแค่ให้เด็กเสิร์ฟมาขอโทษแทน
ไม่มีส่วนลดใดๆด้วยต้องจ่ายค่าอาหารไปห้าร้อยกว่าบาท
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ที่เข้าไปดูคลิปแนะนำว่าควรไปแจ้งความเอาผิดกับร้านอาหาร แล้วก็ร้านขายอาหารปนเปื้อนที่ไม่สะอาด
จนทำให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะจริงก็มีโทษแหละ
ทั้งโทษจำแล้วก็ปรับด้วยนะคะและทั้งสองคนนี้ก็ท้องเสียด้วยหลังทานอาหาร เข้าไป เนี่ยนะคะ อืม อ้าวจับ